ทุกผู้ชมครับตามความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นที่พัทธลุงนะครับ
ที่ลูกชายสองคนของอดีตสอทออ่าวพยูนถูกยิงเสียชีวิตค่ะนะฮะ
มีคนร้ายบุกมาที่บ้านนะครับแล้วก็ยิงเขาเสียชีวิตทั้งสองคนเลยนะครับ
ผู้ตายชื่อว่านายเศรษฐวิทย์ศักดิ์ยิ่งยงอายุยี่สิบสามปีนะครับ
แล้วก็นายสุภกฤษศักดิ์ยิ่งยงอายุยี่สิบสี่ปีเป็นสองพี่น้องนะครับ
เป็นลูกชายของอดีตสมาชิกสภาเทศบาลอ่าวพยูนจังหวัดพัทลุงนะฮะ นี่ฮะ
บุกมาถึงที่บ้านก็ยิงใส่เลยนะครับมีรถขับมาเรียกที่หน้าบ้านนะครับ
อ่าพี่ออกมาน้องเดินตามก็ถูกยิงทั้งคู่นะครับ
วันนี้พลตำรวจรีกิจสดาแก้วจันดีผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุงนะฮะ
ก็เดินทางไปติดตามความคืบหน้าของคดีนะครับ ซึ่งตำรวจก็กำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่
เพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับมือปืนที่ก่อเหตุตอนนี้ก็สืบทราบแล้วนะครับว่ากลุ่มคนร้าย
เป็นกลุ่มเพื่อนต่างหมู่บ้านนะฮะที่รู้จักกันกับผู้ตายนะครับแล้วก็รู้ความเคลื่อนไหวของสองพี่น้องนี้เป็นอย่างดีนะครับ
ตำรวจยังได้เรียกวัยรุ่นที่อยู่ในเหตุการณ์วันเกิดเหตุไปสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วนะครับ
แล้วก็มุ่งไปที่ประเด็นความขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด ส่วนนี้คือผู้ชายสามคนนะฮะ
ที่มีข้อมูลว่าเขาก็ มากับรถที่ขับมาก่อเหตุด้วยนะครับ
ตำรวจก็สอบปากคำไปแล้วเมื่อวานนี้ตอนนี้ก็ปล่อยตัวไปแล้ว
สามคนนี้เขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องไม่ได้ยิงนะฮะ
รายละเอียดต่างก็คงจะอยู่กับตำรวจหมดแล้วนะครับว่าไปแบบไหนมาแบบไหนอะไรยังไงกัน
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุอีกครั้งนะครับ
ที่จังหวัดพัทธลุง ไปถึงก็นี่ฮะ
ญาติเขาโค้นต้นลีลาวดีที่หน้าบ้านกันเลยฮะ
เพราะว่าเขาบอกว่ามันก็เป็นลางไม่ดี

ไม่เป็นมงคลนะไม่ได้เมื่อก่อนไม่ได้ชื่อลีลาวดี
ลั่นธม ชื่อดูเศร้า
ชื่อใช่แต่คนเขาก็บางคนเขาก็เชื่อกันเรื่อยมาว่าโอ้โห

ใช่กลิ่นเนี่ยหอมนะแต่ว่ายางเนี่ยมันถ้าโดนเข้าตาก็ ตาบอดได้เหมือนกันอะ

เขาก็เลยโค้นไปฮะที่บ้านก็เลยโค้นไปนะครับ
เพราะญาติเขามองว่าสงสัยจะเป็นเพราะว่าปลูกต้นลิลาวดีไว้หน้าบ้านหรือเปล่านะ
สองพี่น้องก็เลยถูกยิงตายพร้อมกันนะครับ
ท่านเชื่อไม่เชื่ออย่างไรลองบอกเราหน่อยก็ได้นะ นะคะ
ความจริงต้นไม้อาจจะไม่เกี่ยวก็ได้หรือจะอย่างไรเนี่ยนะครับ
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี ไปคุยกับญาติผู้ตายนะครับ
ทราบว่าตอนนี้ ระหว่างที่กำลังซื้อของที่ร้านชำแถวนั้นเนี่ย
ตอนตีเกิดเหตุนะที่ญาติเขาบอกนะ
ระหว่างกำลังซื้อของที่ร้านชำแถวนั้นหันไปเห็นรถกระบะต้องสงสัยมาจอดที่หน้าบ้าน
แล้วมีผู้ชายสองคนลงมาจากรถ
หลังจากนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นสี่นัด
ซึ่งญาติคนนี้เนี่ยเขาก็ เห็นว่าเจ้าของร้านเนี่ยได้ออกไปดูนะครับ
แล้วก็มีการยิงปืนไล่ด้วยนะ
ก่อนที่คนร้ายจะวิ่งขึ้นรถแล้วก็รถก็ออกไปนะฮะก็ขับหลบหนีไปกัน
เขาก็รีบไปดูที่จุดเกิดเหตุกัน
ก็เห็นสองพี่น้องนี้นอนจมกองเลือดอยู่หน้าบ้านแล้ว
ตอนนั้นนายสุภกฤษที่เป็นน้องชายเสียชีวิตไปแล้ว
ส่วนนายเศรษฐวิทย์ก็ยังหายใจอยู่นะฮะ
แต่ว่าก็หายใจแบบรวยรินแล้วหน้าตาเต็มไปด้วย
ลักษณะเหมือนกับยังแค้นแล้วกำหมัดด้วย
คนที่เขาไปเจอเนี่ยเขาบอกว่ายังกำหมัดอยู่ด้วย
หน้าตาแบบยังแค้นอยู่เลยแม้จะถูกยิงจนแบบเจ็บสาหัสนะครับ
เรื่องต้นเชื่อว่าปืนต้องมีสองกระบอก
เพราะจากบาดแผลจากการถูกยิงของทั้งคู่เนี่ย
มันเป็นสภาพที่ไม่เหมือนกันนะฮะ
ส่วนประเด็นที่ว่าผู้ตายบอกกับคนใกล้ชิดว่าจะมีคนมาทำร้าย

เพราะหากสองพี่น้องคู่นี้รู้ตัวว่ามีคนจะมาปองร้ายเนี่ย
แล้วถ้ามีรถมาขับมาจอดที่หน้าบ้าน
แล้วเรียกออกมาเนี่ยเชื่อว่าสองคนนี้คงไม่เดินออกไปหาง่าย

แล้วก็ได้ยินเสียงปืนก็เลยออกไปดูหน้าหน้าถนนว่าใครทำอะไรกัน
ก็เลยเห็นกระบะจอดอยู่หน้าบ้านน้องเขา

นอนนอนติดกันสองคนนะหายใจ

คนมันแค้นอะกำมืออยู่เลยตอนที่ตอนที่ตายยังกำกำหมัดอยู่เลยนะ

ความโกรธ ความแค้น
จากคำบอกเล่าของคนที่เห็นเหตุการณ์นะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุสองพี่น้องนั่งอยู่ที่ห้องโถงในบ้าน

ก็นั่งดื่มน้ำชากาแฟอะไรกันอยู่นะครับ
แล้วมีคนร้ายมาจอดรถเรียกผู้ตายออกมาที่หน้าบ้าน

แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นนะครับ
ที่ทั้งคู่จะถูกยิงตายนะครับวันนี้ทีมข่าว
ไปคุยกับเพื่อนที่นั่งอยู่กับผู้ตายนะฮะ
ในช่วงวันเกิดเหตุนะครับ
ซึ่งตำรวจก็เรียกไปสอบปากคำเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ได้เจอกับพ่อด้วยนะฮะ
ซึ่งพ่อบอกว่าได้ถามลูกชายแล้ว
ลูกชายบอกว่าตอนนั้นนั่งดื่มน้ำชาอยู่กับผู้ตายทั้งสองคนในบ้าน

คือที่มาเรียกเนี่ยคนที่มาเรียกเรียกฝ่ายพี่ชายนะ
คือนายสุภกฤษนะฮะ
ได้ยินเสียงคนเรียกสุภกิจให้ไปหาที่หน้าบ้านนะครับ
แล้วตัวน้องชายเนี่ยคือเศรษฐวิทย์เห็นพี่ชายเดินออกไป

พอเสียงปืนดังขึ้นเพื่อนที่อยู่ในในบ้านที่อยู่ตรงห้องโถงของบ้านเนี่ย

เพราะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนอกบ้าน

ก็เลยไม่เห็นว่าคนร้ายที่มายิงเนี่ยเป็นใคร
มันต้องกินกัน มันต้องกินกันวันนั้นป้าก็บอกเลยว่าน้ำตาเตยออกนะแต่แต่ต้องกินกันได้ยิน ดังก็ก็ว่า มันก็ ไม่รู้ก็ก็ยิงอะไรตรงไหนนะมันกลัว มันกลัว

ตอนนี้กันนะนะแม่แม่เขาก็ดีนะ ดีดีดีดี

ยังไงนะครับเดี๋ยวรอดูความคืบหน้ากันต่อ
ส่วนศพของสองพี่น้องนี้นะฮะ

ก็จะทำพิธีชาปนกิจศพให้ในวันจันทร์ที่จะถึงนี้

วันนี้เพิ่งได้ศพของพี่ชายมาจากโรงพยาบาล
เพิ่งผ่าพิสูจน์เสร็จนะฮะในวันนี้สำหรับศพของพี่ชาย ค่ะ